ซ้อมถ่ายรูปก่อนมาแล้วไปด้วยกันเลย

บอกแล้วว่าให้ซ้อมโพสต์ท่าเอาไว้สลับกันเป็นช่างภาพก็ได้
แล้วก็ไปชมความสวยงามของอุโมงต้นไม้
ซึ่งอุโมงต้นไม้ที่นี่เนี่ยนะคะคืออุโมงต้นศักดิ์ค่ะ
กำลังเติบโตเป็นเรียงเป็นทิวแถวสวยงามแบบนี้แหละค่ะ
อยู่ในบริเวณถนนในหมู่บ้านพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
หลังจากชาวบ้านในชุมชนร่วมกันปลูกเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาค่ะคุณ
พอเนี่ยสิบปีผ่านไปปุ๊บนะคะถนนที่ดูแบบธรรมดาธรรมดา
ก็กลายเป็นถนนอุโมงต้นศักดิ์ที่เป็นแนวยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตรตลอดสองข้างทางเลย
แล้วก็มีความร่มรื่นสวยงามตามธรรมชาติที่สำคัญเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดพะเยาด้วยนะจ๊ะ
โดยชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
ถนนเส้นทางนี้นะคะทางหมู่บ้านเขาร่วมกันที่จะเข้ามาพัฒนานั่นเอง
โดยการช่วยกันปลูกต้นศักดิ์บริเวณสองข้างทาง
ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีการตัดกิ่งเลยเนี่ยคุณมันจะแบบทึบอะช่วงฤดูฝนมันจะทำให้อุโมงค์เนี่ยมันทึบมันมืดครึ้มตลอดวันเลยคือมันจะแบบใหญ่มากอะค่ะ

ใช่แต่ทางหมู่บ้านเนี่ยเขาช่วยกันที่จะทำการพัฒนาให้มันมีความสวยงามอยู่เป็นประจำก็มีการตกแต่งตัดแต่งกันบ้างนะคะ
ก็เลยทำให้ถนนสายนี้มีความทั้งมีความสวยงามและก็ร่มรื่นมากโดยเฉพาะในช่วงฤดูนี้แหละและฤดูหนาวนั่นเอง
ใครอยากจะไปชมความสวยงามความงดงามของอุโมงค์ต้นสักแบบนี้นะคะแวะไปแชะไปชมกันได้เลยที่บริเวณถนนในหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบล บ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานั่นเองค่ะ
ที่จังหวัดพยาวนะ ใช่ค่ะ
สูงมากนะคุณต้นสักเนี่ยสิบปีผ่านไปเนี่ยเขาก็จะสูงแบบประมาณนี้แหละแล้วก็มีความร่มรื่นด้วยเพราะว่าปลูกเป็นแถวไงปลูกให้มันเป็นแถวยาวไปใช่ไหมพอมันโตมันก็จะมีความแบบปกคลุมสวยงามแล้วก็ไปถ่ายรูปไปโพสท่ากันได้สวยๆแบบนี้นะคะคุณ สวยงาม ค่ะใช่อ๋อ